สวัสดีครับ
แล้ว เฮ้ยหน้าเปลี่ยนเลย เฮ้ยหน้าหน้าอาการออก ออกอาการ
แล้วไอ้ที่เหลืออีกสองคนหน้าซีดเหมือนกันเว้ย
เอาแล้ว และอันฟอร์ไม่ทันด้วยตอนนี้
อยากดูด้วย แฟน

เปิดมือถือมา ขอเช็คมือถือ

ไอจีผมจะมีแต่เพื่อนนะครับ

เป็นการส่วนตัวเขา follow มาเราก็อาจจะมีแบบ follow กลับ ปกติมันแบบฟอกลับ ฟอมาฟอกลับเออไม่ ได้ไม่ไม่ได้ค่อยfollow ดารา ไม่มีไม่มีไม่มีดาราเลย ไม่ได้ follow ดารา เลยทำไมคุณไม่ follow ดารา เวลา
ผมอยู่ในโลกพวกนี้ผมจะดู
เพื่อนหรืออะไรอย่างงี้เฉยๆไม่ได้ อ่านี่เป็นคำตอบที่ดี ไม่มีนุดนูดไม่มี ไม่มีทำไมไม่มีวะเดี๋ยวพี่แนะนำ ไม่
ไปตามคนนี้ดีมาก มานี่มานี่

เดี๋ยวนะมีอีเข้า

เขาจับพี่ฮั่นบ่อยไง โอ้โห

พอมาถึงตรงนี้นะ ผมบอกให้นะ
สงสารไอ้ฮั่นมากเลยเนี่ยเพราะว่าจียอนเร็วมากคล่อง
พูดประดิษฐ์มันอาจจะบอกอะไรไม่ได้ครับ

อันนี้มีอะไรนี้เนี่ย
อันนี้ดิยังไงบ้างจียอนอย่างเงียบดิ
โอ้จียอนนี่ เต็มแม็กเลยนะเนี่ย ดูแบบจริงจังมาก
เขาเป็นเป็นเหมือนแบบถ่ายภาพวิวนะ

ออเคกลืนปลายไม่มีอะไร

แต่นี่เขาเกิดวันพุธเนี่ยเขาเป็นคนฉลาดเข้ากับคนทั่วไปได้เลย

ดูลายมือหน่อยดูลายมือ สถาปนิก ดูลายมือ มือซ้ายมือซ้าย

นิ้วเนี่ยบอกเลยเขาต่อไปเขาร่ำรวยเขาจะมีตังค์
มือขวา เขาเป็น คนอ่อนไหวเป็นคนเซนซิทีฟเออ
ใช้ความรู้สึกมากแล้วก็
บั้นปลายชีวิตเขาเนี่ยเขามีผู้ชาย ดูแลเขาดี
น้องข้าวฟ่างเนี่ย เกิดวันพุธ ครับ

บอยเนี่ยเกิดบัตรประชาชนวันจันทร์แต่เกิดเที่ยงคืนกว่า

วันอาทิตย์กับวันพุธก็ถือว่าอยู่ด้วยกันได้
อยู่ด้วยกันได้ ส่วนเจ๋งวันศุกร์

พระรหัสอยู่คู่เขาไปที่ปรึกษาหารือกันดีมาก
สองคนเนี่ยบอกเลยว่าเสมอเท่าๆกัน

เอาละเลือกคุณบอยครับ

ไม่รู้เขาจะตามใจหัวใจของเขาหรือดวงสมพงษ์ที่สุด ครับ
พร้อมแล้วจับมือทั้งคู่
ดึงอีกคนหนึ่งมาหาผมครับ จับมือ โอ้โห

ทำไมถึงปล่อยมือเจ๋ง
เพราะว่าตอนมองตากับบอยแบบว่าเหมือนมีอะไรบางอย่าง
นี่ไงนาทีสุดท้ายตรงตะกี้เลยใช่ไหม
ซึ่งวันนี้คุณเลือกเองและวันนี้คุณก็ดวงสมพงษ์
ก็ขอบคุณนะครับที่เลือกผมในวันนี้

ขอบคุณค่ะ อันนี้พูดจริง
ขอบคุณค่ะ วันนี้น่ารักมาก
แล้วสายตาบอยไม่ลอกแลกเหรอ

รู้สึกแบบดูตั้งใจมอง

ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ไปเที่ยวกับที่บ้านค่ะ